ปิดท้ายกันที่ผลงานของทัพวอเล็กบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
วันนี้ชนะอินเดียไปในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่มรอบที่สองรายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับ

หลังจบเกมอาจารย์ชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าพอใจกับฟอร์มของลูกทีม
แม้ว่าจะเกิดข้อผิดพลาดเยอะในเซตแรกครับ
ส่วนผลอีกคู่หนึ่งนะครับญี่ปุ่นชนะเวียดนามไปสามเซตรวดนะครับ
แกรมนัดต่อไปทีมสาวไทยจะพบกับญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ